อีกนิดนึงก็แล้วกัน ก็อย่างที่ทราบนะฮะตัวเลขผู้ป่วยแต่ละวันของเรา
ทุกวันนี้เนี่ยหลักหมื่นนะครับท่านผู้ชมครับการระมัดระวังตัวเองเนี่ยสำคัญ
เป็นอย่างยิ่งท่านไม่คิดถึงตัวเองหรือคนรอบข้างคิดถึงเจ้าหน้าที่
เพราะทุกวันนี้ทำงานเหนื่อยจริงจริงใช่ค่ะ
ทุกผู้ชมครับที่นี่คือโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนครปฐมคือหนึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
มีพยาบาลท่านหนึ่ง ตกลงมา เสียชีวิตอยู่ด้านล่างของตึกที่เป็นอาคารตึกเก้าชั้นนะครับ
สพโพแก้วอำเภอสามพรานเนี่ยไปตรวจสอบพยาบาลท่านนี้ ชื่อคุณปวีนาอายุสามสิบสี่ปี
โอ้โหนี่ฮะ คือจากการสอบถาม ของเจ้าหน้าที่เนี่ยทำให้ทราบว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยก็ไม่มีใครเห็น
แต่ได้ยินเสียงเหมือนอะไรกระแทกพื้นเสียงดังรีบวิ่งมาดูกัน
พบว่า คุณปวีนาที่เป็นพยาบาลของตึกเนี่ยนอนหายใจรวยรินอยู่แล้วก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจ
แต่น่าเศร้านะฮะไม่ตอบสนองแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยยังไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริงนะครับว่าเกิดจากอะไรนะ
แต่คาดว่าตกมาจากชั้นสี่ซึ่งเป็นตึกดูแลผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยปกติเขาต้องเดินตรวจตราดูแลคนไข้ในวอร์ดนี้นะฮะ
ซึ่งผู้ตายที่ผ่านมาก็จะบ่นอยู่ว่าเหนื่อยเนื่องจากมีคนไข้เนี่ยมากขึ้นทุกวัน
ก่อนเกิดเหตุมีคนเห็นผู้ตายเดินวนเวียนอยู่ที่ระเบียงอาคารหลายรอบ
แต่ตอนกระโดดลงมาเนี่ยไม่มีใครเห็นเป็นช่วงเช้ามืดด้วย
ส่วนมากพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานทางด้านดูแลผู้ป่วยเนี่ย
ช่วงนั้นจะเหน็ดเหนื่อยบางคนก็ต้องพักสายตาต้องพักร่างแล้ว
ก็ไม่มีใครเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะสุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยไปถามจากญาตินะฮะ
ญาติครอบครัวของคุณปวีนาพยาบาลที่เสียชีวิตเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
มันน่าเศร้ามากนะครับเพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคือไม่สามารถให้ดูได้นะครับ
แต่ว่าตำรวจเนี่ยไปเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ผู้ตายเนี่ยเดินกระสับกระส่ายวนเวียนอยู่ในห้องทำงานสักสิบนาที
แล้วก็ออกจากห้องไปที่หน้าต่าง ถอดรองเท้าปีนขอบหน้าต่างแล้วก็โดดลงมานะฮะเสียชีวิตอยู่ด้านล่าง
ญาติบอกว่า ผู้ตายเพิ่งคลอดลูกได้สามเดือน
ท่านผู้ชมคิดถึงภาพ คุณแม่ผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกได้สามเดือน
แต่ไม่ได้กลับไปดูแลลูกเลย
หนึ่งคือไม่ได้พักเลยไม่รู้จะพักตอนไหนจริงสองต่อให้มีช่วงเวลาพักก็กลับบ้านไม่ได้
เพราะกลัวจะเอาโควิดไปติดลูก ไปติดครอบครัวที่บ้าน
เป็นห่วงคนในครอบครัวด้วย
คือผมผมได้ยินเรื่องนี้แล้วผมสลดหด
หูใจมาก มันทำให้เราต้องย้อนคิดแล้วนะครับว่า
ที่เราอาจจะปล่อยประละเลยไม่เข้มงวดมากพอ
หรือเข้มงวดแล้วแต่ยังไม่เข้มงวดอย่างรัฐกลุ่มเนี่ย
ท่านผู้ชมครับนี่คือเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่เขาทำงานเพื่อเราทุกวัน
เนี่ยฮะเขาเหนื่อยเขาหนักยิ่งกว่าเราอีกนะ
เขาก็มีครอบครัวนะ มีพ่อมีแม่มีเมียมีลูก
นี่เพิ่งคลอดลูกสามเดือนฮะแต่ไม่ได้กลับไปดูแลลูกเลย
แล้วคนที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆอะค่ะบางทีก็จะมีอาการอาการจิตตก
อาการเครียดคนที่เพิ่งหลังคลอดอะเนาะคุณแม่หลายท่านจะเข้าใจ

คือความจริงทางหน่วยงานเนี่ยบอกว่า
พยาบาลคุณปวีนาเนี่ย

ต้องดูแลลูกแต่คำสั่งเนี่ย

ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะส่วน